เราเล่ากันบ่อยนะหมาบุกเข้ามากัดไก่
แต่คราวนี้กัดตายไปฟัดตายไปสามสิบสี่ตัว
คุณผู้ชมฮะศูนย์เงินกว่า สามหมื่น บาท
หนุ่มเจ้าของฟาร์มไก่มีคลิปหลักฐานชัดเจน
เกรงว่าจะกระทบมิตรภาพเพื่อนบ้าน
คุณผู้ชมแต่นี่และสุดท้ายนะเอาไก่ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย
ไปทำอะไรให้คุณผู้ชมดูกันหน่อยนะฮะ

ตอนแรกก็ร้องซะให้หนำใจเลยนะ
เสียใจซะให้แบบหนำให้เต็มที่เลย

กับข้าวแล้วครับกับข้าวคุณ
จริงต้องบอกก่อนว่าความคิดของเจ้าของไก่ชนดีคุณไก่ชนเนี่ยมูลค่านะ

แต่ทีนี้เพื่อให้เขาเป็นประโยชน์ต่อไปไก่จะได้ขึ้นสวรรค์
ก็เอามาทำต้มยำไก่หม้อใหญ่แจกทั้งหมู่บ้านเลยคุณ

ทีมข่าวนะฮะคือไม่ได้ตัดต่อหรือทำขึ้นเองนะ

ภาพไก่ชนสามสิบสี่ตัวถูกหมากัดตายฮะ
แล้วก็เขียนข้อความเอาไว้บอกว่า
ชีวิตที่สูญเสียไปอะไรจะมาชดใช้ได้
จะไปเรียกร้องความเสียหายได้จากที่ไหน
อายุ สี่ถึงห้า เดือนมันจุกอยู่ที่อก
เลี้ยงหมาแล้วทำไมไม่ดูแลไม่ดูแลมัน
ปล่อยให้หมามากัดไก่ผมทำไม
ซึ่งหลังจากไก่ชนทั้งสามสิบสี่ตัวของเจ้าของไก่ชน
มันตายแล้ว ก็นี่ฮะต้มน้ำฮะ ค่ะ
ต้มน้ำร้อนถอนขนฮะทำต้มไก่แจกชาวบ้านไป
เมื่อวานนี้วันแม่ทำบุญเรียบร้อย
เราก็สอบถามผู้โพสต์นะคือคุณอภิษฎสัญญาเดชนะครับ
เป็นผู้โพสต์และเป็นเจ้าของฟาร์มไก่ชน
ชชัชนันฟาร์มในตำบลหัวไผ่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะ
พี่เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ครับบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
เช้ามืดวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้เอง
คือได้ยินเสียงหมามันเห่าในฟาร์มไก่ชนของผม
พอผมออกมาดูนะโหไอ้หมาตัวสีดำของเพื่อนบ้านสองตัว
มันวิ่งเข้ามาในฟาร์มไล่กัดไก่ชนตายไปสามสิบสี่ตัวงับคองับคออะไรแบบนี้เลย
เนี่ยผมก็เลยไล่จับหมาเหมือนกันไล่จับมาได้ตัวหนึ่งนี่เจ้าดำเนี่ยตัวหนึ่ง
ส่วนอีกตัวเนี่ยโอ้โหมันหนีไปคุณผู้ชมนี่ฮะผู้ร้ายของเรา
ที่ฆ่าไก่ไปสามสิบสี่ตัว ขอดูหน้าหน่อยสิมันโหดเยี่ยมขนาดไหนกันเชียว
มันก็ตามภาษาหมาคุณตามันก็ปริบๆเหมือนกันเออนะครับ
อีกตัวหนีออกไปก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ได้
ไม่ได้ถ่ายรูปหมาไว้เป็นหลักฐานเลยถ่ายไว้ได้หนึ่งตัวตัวดำธมึนแบบนี้นะครับ
หมาหรือหมี หมาเนอะ หมาฮะ ใช่เนี่ยหลักฐานชัดเจนนะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไงคุณได้แต่ทำใจเพราะเจ้าของหมาเนี่ย
ก็เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันคนหมู่เดียวกันก็ไม่อยากให้มีปัญหา
ไหนไก่มันก็ตายไปแล้วทำยังไงดียอมเจ็บเพียงคนเดียว
เจ็บเพียงคนเดียวนำไก่ที่ตายมาต้มยำหม้อใหญ่

อะ กินหน่อยละกัน
พอกัดตายโอ้โหโคตรเสียอารมณ์เลย
ดักได้อยู่ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งวิ่งหนีออกไป

วิ่งอยู่ข้างในเนี่ยมันออกไปไม่ได้

ถ่ายคลิปไว้อะไรไว้ทั้งหมดเลยหลักฐาน
มันไม่รู้จะทำยังไงพี่มันก็เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันนะเนาะ
เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันแล้วเราก็ไม่อยากมีปัญหา
เพราะว่าสัตว์มันตายไปแล้วคนไปเอาเรื่องกัน
โอ้โหแต่ดูสิเขาอุตส่าห์ธนุถนอมไว้นะแต่ละตัวแต่ละตัว
เลี้ยงมาจนโตแบบนี้นี่สี่ห้าเดือนแล้วนะ
เป็นไก่รุ่นนะคุณไก่รุ่นหนุ่มสาวทั้งนั้นเลย

แม่ เป็นไงคุณ
เพื่อนบ้านอะเจ้าของหมาคือถึงเขาไม่เอาเรื่องอะ
แต่ต้องดูแลหมานะเพราะเนี่ยคือ
มันไม่ใช่แค่สัตว์ที่เลี้ยงไว้ตาย

จริงแล้วถ้าถามว่าถ้าฟ้องร้องแจ้งความอะไรได้ไหมได้นะ

แต่ทีนี้พี่เขาบอกว่าคนหมู่เดียวกันไม่เป็นไรเราก็สมัครสมัครสมานสามัคคีกันไป
ได้แต่บอกเขาเนี่ยแล้วเอาคลิปนี้เป็นหลักฐานให้เขาดูว่าวันหลังเนี่ยต้องดูแลหมาของเขาให้ดีนะฮะคุณผู้ชมตัวเขา บอกว่าเขา โคตระเสียใจ มาเจอมา ขอโทษกันบ้าง
เลย แล้วต้องถามนะว่าเพื่อนบ้านคนนั้นน่ะได้กินไก่ต้มยำที่พี่เขาเอา ไปให้หรือ เปล่านั่น แหละ เออ ฝีมือหมา ของพี่อะ เอ อ เอาไปขอโทษขอโพยกันซะนะคะ